คุณดิตรดาวิชัยดิตอยู่ที่นครสวรรค์มายาวเลย

เรื่องของบรรยากาศในเทศกาลตรุษจีนนะคะ
เราไปติดตามการรายงานจากคุณดิตรดาวิชัยดิตค่ะ

รายงานสดมานะคะจากตลาดเช้าที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ

บรรยากาศยามเช้าที่จังหวัดนครสวรรค์ในตอนนี้นะคะ
อุณหภูมิก็ลดต่ำลงเรื่อยๆค่ะ
วัดล่าสุดนั่นคือ สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ
ทำให้ต้องคว้าเสื้อกันหนาวมาใส่กัน
รวมถึงออกมาหาอะไรร้อนๆอร่อยๆทานกันค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ ก็นำคุณผู้ชมมาที่ซุยเครื่องในหมูค่ะ
บริเวณหลังโรงพยาบาลประชารักษ์นะคะ
โดยในวันนี้ค่ะสำหรับซุยเครื่องในหมูนั้น
เรียกได้ว่าเป็นของดีของเด็ดของจังหวัดนครสวรรค์ที่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปลิ้มลองรสชาตินะคะ
ถึงจะนำคุณผู้ชมค่ะไปย้อนดูบรรยากาศก่อนนะคะ
สำหรับงานร้อยปีตรุษจีนปากน้ำโพค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะงานร้อยปีตรุษจีนปากน้ำโพนะคะ
ก็มีสิงโตรวมถึงมังกรทองค่ะ ออกแห่ไปตามบ้านเรือนต่างๆนะคะ
โดยสิงโตทองที่ออกไปเยี่ยมบ้านเรือนประชาชนค่ะ

เป็นไปตามธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานที่จะออกเดินทางไปขอบคุณตามบ้านต่างๆค่ะ
เจ้าของบ้านเองก็เชื่อว่าการได้แห่สิงโตเข้าไปในบ้านนั้นจะนำพาโชคลาภและสิริมงคลเข้าบ้านด้วย
รวมถึงเมื่อวานนี้นะคะก็มีการแห่สิงโตกวางสิวค่ะปีนเสาให้ประชาชนได้ชมกัน
โดยใครที่พลาดในวันนี้นะคะรอชมอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะ จะเป็นการแห่อย่างยิ่งใหญ่ในงานร้อยปีตรุษจีนปากน้ำโพในวันที่สิบนะคะ
ส่วนตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะบริเวณศาลเจ้าจำลองก็เต็มไปด้วยชาวไทยเชื้อสายจีนจังหวัดนครสวรรค์และนักท่องเที่ยวต่างพากันมากราบไหว้ขอพรจากเจ้าพ่อเทพารักษ์และเจ้าแม่ทับทิมค่ะ
เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปี
ขณะที่ลานบุญแก้ชงนั้นก็ยังคงได้รับความนิยมนะคะ
หลายคนก็มากันเป็นครอบครัวเพื่อที่จะกราบไหว้เทพเจ้าไทสวยเอียะนะคะ
โดยเฉพาะผู้ที่เกิดปีขานที่ปีนี้ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ส่วนปีวอกปีมะเสงและปีกุลก็เป็นปีที่ร่วมชงด้วยนั่นเองนะคะ
ผู้ที่ได้มาแก้ชงต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกสบายใจขึ้น
แล้วก็สิ่งไม่ดีจากปีชงนั้นจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาด้วย
รวมถึงที่เวทีริมหาดต้นแม่น้ำเจ้าพระยานั้น
ก็มีการแสดงต่างๆมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ที่มีไฟตามซุ้มต่างๆนะคะ
ประดับประดาตกแต่งสวยงามระยิบระยับค่ะ
ทำให้ประชาชนนั้นจูงลูกจูงหลานมาบันทึกภาพความประทับใจค่ะ
มาจนถึงตอนนี้ค่ะเรามาเรียกน้ำย่อยคุณผู้ชมนะคะกันนิดนึงแล้วกันค่ะกับต้มเลือดหมูแบบนี้นะคะอุ่นมาร้อนๆกรุ่นแบบนี้ค่ะเราไป
รู้จักต้มเลือดหมูที่ถ้วยนี้กันเลยนะคะสำหรับต้มเลือดหมูถ้วยนี้นะคะ
มีการ เอ่อ ขายเปิดขายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ค่ะ
นับจนถึงปีนี้เนี่ยก็เข้าปีที่ ห้าสิบเก้า แล้วนะคะ จุดเด่นของเขาอยู่ที่น้ำซุปที่เคี่ยวเข้มข้นค่ะ
หมูสับสูตรเด็ดนะคะที่คอยปั้นด้วยใจนะคะ
รวมถึงผักจินจูฉ่ายค่ะ ที่เจ้าของร้านนั้นปลูกเองกับมือเลย
เรียกได้ว่าทั้งใส่ใจสดใหม่อร่อย และเชื่อได้ว่าอร่อยทุกๆจานเลยทีเดียวค่ะ
โดยที่นี่ก็จะมีลูกค้านะคะตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
ที่ร้านแห่งนี้นะคะ ซุยเครื่องในหมูค่ะ
ก็จะเปิดตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาค่ะไปจนถึงช่วงบ่ายนะคะ
แต่ถ้าใครมาช้าแล้วของหมดก่อนเนี่ยก็อดนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ
ที่มาที่จังหวัดนครสวรรค์อย่าลืมมาเที่ยวแล้วก็แวะรับประทาน
สำหรับซุยเครื่องในหมูจานนี้แล้วกันค่ะ
ตอนนี้ดิฉันขออนุญาตนะคะที่จะรับประทานอาหาร
เพราะว่ากลิ่นเนี่ยเตะจมูกมากๆเลยทีเดียวค่ะ ดิษรดาวิชัยดิษฐ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากตลาด